อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์สลดซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
หลานโมโหนะฮะลากยายไปนอกบ้าน
แล้วขู่อย่าเข้ามาบ้านนะเข้ามาผมยิงตายนะ
ยายเดินเข้าไปหลานแท้ยิงยายตายจริงครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่ของตำบลควนอำเภอปงจังหวัดพยาว
ไปพบศพคุณยายท่านนี้แหละฮะชื่อว่ายายพาเข็มขาว
ก่อเหตุเป็นหลานแท้ที่เขาเลี้ยงมานี่แหละ
ชื่อว่านายธีรพงศ์คงสถานอายุยี่สิบสามปี
สุดท้ายชาวบ้านช่วยกันตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็แจ้งตำรวจมาเอาตัวไปได้นะครับ
ตำรวจสพปงเขาคุมตัวนายธิรพงศ์หลานคนนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ต้องใส่หมวกกันน็อกนะฮะเพราะว่าชาวบ้านโกรธแค้น

ระหว่างการทำแผนแน่นอนนะครับญาติพี่น้องตะโกน
สาบแช่งกันละงมเลยไอ้ลูกทรพีหลานทรพีแบบเนี้ย
ขอให้ตกนรกทำไมทำยายแบบนี้
จุดแรกที่พาไปคือจุดที่เดินเข้าไปที่บ้านนะ
เขาไปหยิบปืนก่อนไอ้ปืนซ่อนอยู่หลังตู้
แล้วก็ออกมาหน้าบ้านมายิงยายตัวเอง
อีกจุดหนึ่งที่พาไปทำแผนคือจุดที่เอาปืนเนี่ย
เอาไปซ่อนไว้ใต้รถอีแตนข้างบ้าน
ใช้เวลาทำแผนไม่นานรีบนำตัวขึ้นรถไปนะฮะ

ผู้สื่อข่าวพยายามถามอยากจะพูดอะไรไหม เออ

คือก็บอกว่าคืออยากจะให้พูดแต่เขาไม่ยอมพูดอะไรเลย
คือไม่พูดอะไรทั้งสิ้นถามว่าเสพยาไหมก็ไม่ตอบ

ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย

ก็เปิดเพลงเสียงดังกันไปยายเดินออกมาจากบ้าน
จะเปิดทำไมดังเนี่ยก็คือว่ากล่าวตักเตือนไปตามภาษา
บอกว่าต้องการจะพักผ่อนจะนอนช่วยเบาเพลงหน่อย
อะไรแบบตามภาษายายหลานนะฮะเห็นว่ามันดึกแล้ว
เกรงใจชาวบ้านเขาด้วยแต่หลานคนนี้ไม่ยอมครับ

ยายก็เลยเดินออกมาอีกรอบคราวนี้ดึงปลั๊กเลย

หลานคนนี้ไม่พอใจหงุดหงิดฉุนเฉียว
ลุกขึ้นไปหยิบปืนแก๊ปที่วางอยู่บนตู้

อย่าเข้ามานะเข้ามาผมยิงนะ

ไม่คิดว่าหลานจะทำจะเข้าบ้านตัวเอง
สุดท้ายยายเดินเข้าไปที่บ้าน
หลานคนนี้เอาปืนยิงยายจริง
หน้าอกจนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแล้วครับนะฮะ

ว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยมึน
เมาเหล้าด้วยเสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ดด้วยครับ
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมาควบคุมตัวเองไม่ได้
ทีนี้ป้าแท้ของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางจันทร์อายุห้าสิบปีเขาบอกว่าเสียใจนะ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของเขาเนี่ยก็อายุเยอะหมายถึงว่ายายก็อายุเยอะแล้วนะฮะ
จริงบ้านหลังนี้ก็มีแค่แม่อยู่กับหลานกันสองคนเท่านั้น
ก็ไม่คิดว่าหลานจะมาทำแบบนี้ ฟังเสียงหน่อยครับ
เห็นว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวตลอดกับยายกับแม่ พฤติกรรมก้าวร้าวนี่คือเขาเคยขู่ฆ่าขู่ทำร้ายตลอดเหรอ ค่ะ
ขู่ฆ่าใครมั้งครับ ขู่ฆ่าแม่ค่ะขู่ฆ่าแม่มาค่ะ อืมแล้วตอนนี้แม่มายังฮะ
แม่มันมาเสีย เจ้ากำลังมาถึงเสีย อืมก็อยู่กรุงเทพ อืม แม่มาอยู่ได้
ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีหนีไปอยู่กรุงเทพเลย
อย่างที่ป้าบอกนะฮะเคยขู่ทำร้ายแม่แท้มาแล้วด้วยนะฮะ
เคยขู่ทำร้ายยายมาแล้วก่อนหน้านี้สุดท้ายเนี่ยอยู่ไม่ได้
ทุกคนในครอบครัวก็หนีออกไปก็เหลือแค่ยายกับหลานอยู่ด้วยกัน
จริงแล้วหลานคนนี้เป็นคนก้าวร้าวอยู่แล้วชอบเสพยาชอบดื่มเหล้าอยู่แล้ว
ไม่มีใครกล้ายุ่งและสุดท้ายก็กลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นจริงๆนะครับ